สิ่งใหญ่ที่จะพาไปดูต่อไปนี้
เขาบอกว่าใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศไทยเลยทีเดียว
นี่ ใหญ่จริงๆนะ จริงๆเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โอ้โห โอ้ดูสิครับ แบ็คโฮใหญ่มาก
โอ้ ตะเคียนตะเคียนใหญ่มากจริงๆต้องใช้รถถึงสองคันนะคะ ไม้
เห็นไหมคะใหญ่มากนะคะเพราะว่าตะเคียนต้นนี้เนี่ยนะคะวัดเส้นผ่านศูนย์กลางได้ประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร
และมีความยาวถึงสิบเก้าเมตรค่ะ
ถือว่าเป็นต้นตะเคียนที่ใหญ่สุดเป็นอันดับสองของประเทศเลยนะคุณ เฮ้ยนี่กลายเป็น
สรุปแล้วใช้กี่คันเนี่ย หลายค่ะสามสี่สี่คันแล้วอะ
ใหญ่ไหมล่ะรถแบ็คโฮตักดินสี่คัน
เพราะมันใหญ่ค่ะต้นที่ใหญ่อันดับหนึ่งเนี่ยคือต้นตะเคียนที่อยู่ที่วัดถ้ำประทุนจังหวัดระยอง
อันนั้นยาวสิบแปดเมตรแต่ว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยเกือบสองเมตรแต่อันนี้ยาวสิบเก้าเมตรนะฮะ
ตะเคียนต้นนี้โผล่ขึ้นมากลางแม่น้ำยมเลยค่ะในตำบลทุ่งแล้งอำเภอลองจังหวัดแพร่
เมื่อวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา ขณะที่ทางอบตทุ่งแล้งเนี่ยได้ให้คนงานทำการขุดลอกแม่น้ำยมสร้างแนวตลิ่งนะ
งานนี้บอกเลยว่าสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านมาก จริง มากจริง จริงเลยนะ
หลังจากที่พบตะเคียนนี้ชาวบ้านมีการปรึกษาหารือกันเลยบอกว่าจะนำตะเคียนขนาดใหญ่นี้ไปไว้ที่วัดวังเลียง
โดยก่อนขนย้ายคือชาวบ้านเนี่ยก็จะมีการเชิญร่างทรงมาทำพิธีก่อนใช่ไหมคะ
คราวนี้ฮือฮายิ่งกว่าเดิมเลยเพราะร่างทรงบอกว่าต้นตะเคียนนี้มีอายุเก่าแก่กว่าเจ็ดร้อยปีนะ
แถมยังมีอาถรรพ์ด้วย ถ้าจะนำขึ้นจากน้ำต้องนำขึ้นมาในวันที่ สิบสาม เมษายนเท่านั้น
และก็ให้ตั้งชื่อตะเคียนต้นนี้ว่าเจ้าแม่มัชชาวารี
นี่ค่ะคุณผู้ชม ชาวบ้านก็ทำตามที่ร่างทรงบอกทุกอย่างเลย
พากันนำรถแบ็คโฮที่เราเห็นหลายๆคันเนี่ยนะมาขนย้ายต้นตะเคียนภายในวันที่ สิบสาม เมษายนนะไปไว้ที่วัดวังเลียง
และตอนนี้ที่วัดเนี่ยค่ะก็มีชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้มาขอพรขอโชคขอลาบกันเยอะแยะมากมายนะ
แต่อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่าจะไปที่วัดแบบนี้นะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะ
เว้นระยะห่างอย่าอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆนะคะ
เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งรีบไปเลยอย่าเพิ่งรีบไปจริง
เอานะเพราะว่ามันเลื่อนไปแล้ว
คือเลื่อนตะเคียนออกไปไว้ที่วัดแล้ว
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเลื่อนไปแล้วพูดกันตรงเนี่ยแหละ
ทุกอย่างเลื่อนตะเคียนตะเคียนยังอยู่อีกนาน

ทยอยกันไปยังไม่ต้องรีบตอนนี้อยู่บ้านกันก่อน
ดูตลอดข่าวไปก่อนเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังแบบนี้ดีกว่า